ดูปัญหาไฟป่าทางภาคเหนือหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีไฟป่าโหมไหม้บนดอยสูงประชิดหมู่บ้าน

เพราะว่าเกรงว่าจะลุกลามไปใกล้กับหมู่บ้าน
แล้วก็อาจจะเกิดอันตรายต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ระแวกนั้นได้นะคะ
ทหารร่วมกับหน่วยควบคุมไฟป่าแม่สลองเข้าช่วยกันดับไฟป่า
ที่ลุกไหม้บริเวณหมู่บ้านจบูศรีในตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงค่ะ
ก็พยายามควบคุมไม่ให้ลามเข้าไหม้หมู่บ้าน
ใช้เวลากันกว่าสามชั่วโมงเลยนะคะ
มีพื้นที่เสียหายไปกว่า ยี่สิบ ไร่
ตอนนี้ก็มีการจัดเวรเฝ้าระวังไม่ให้เกิดไฟลุกไหม้อีกค่ะ
ส่วนช่วงค่ำที่ผ่านมาเกิดไฟไหม้ป่า
บริเวณดอยสูงตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาร์ติดกับหมู่บ้านสามสูง
คุณผู้ชมลองดูภาพนะคะคือไฟมันลามเร็วมาก
นี่ไม่ได้เป็นภาพจากภาพยนตร์เลย

ไฟลามเร็วมากและแสงไฟเนี่ยเห็นเป็นทางยาวแบบนี้เลย
ทหารและชาวบ้านก็ต้องช่วยกันสกัดไฟไม่ให้ลามเข้าหมู่บ้านค่ะ
และเดี๋ยวช่วงเช้าวันนี้แหละที่จะมีการเข้าสำรวจความเสียหายนะคะ
ว่ามันไหม้ลามไปถึงไหนแล้วก็มีโอกาสที่จะติดขึ้นได้อีกหรือเปล่า